งั้นต่อเลยละกันค่ะแต่อันนี้อยากให้คุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่
คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยมันทำแบบนี้ได้ใช่ไหม
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทรัพย์สินเนี่ยมูลค่า ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะ
กลายเป็นว่าต้องศูนย์ไปเพราะอะไรฟังวิธีการค่ะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นฝั่งพ่อค้าคือคุณสาธุอยู่ดีพนาวอายุสามสิบเก้าปี
แล้วก็เป็นผู้เสียหายด้วยเห็นภาพในมือถือไหม
เขาเอาภาพมาให้ดูบอกว่าเนี่ยผมโดนเข้าซะแล้ว
ลูกค้าผมเนี่ยมาดูตอนที่ผมกำลังไลฟ์ขายหัวเลสทองคำหลวงพ่อรวย
ลูกค้าคนนั้นน่ะเขามาติดต่อซื้อกับผมนะสองชิ้น ชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นหัวเลสทองคำเสาห้ารุ่นปี ห้าสาม
เลี่ยมทองสองบาทนะอีกหัวหนึ่งเนี่ยเป็นรุ่นเจริญพรปีห้าสี่
เลี่ยมทองบาทหนึ่งร้อมเพชรรัสเซียค่ะตกลงราคาขายกันเนี่ย
เลสทั้งสองเนี่ยนะคะห้าแสนห้าหมื่นบาทแล้วเขาอ้างว่าเขาอะ
อยู่ในพื้นที่ภาคใต้คือดูไลฟ์ของผมอยากให้ผมไปส่งพัสดุให้หน่อย
เนี่ยคุณสาธุอะเอ่อพ่อค้าพ่อค้าไปส่งที่พัสดุเอ่อ
บริษัทนี้ได้ไหมอยู่ในเขตอำเภอภาชีที่อายุทยา
ไปตอนบ่ายสองของวันจันทร์ได้ไหมจันทร์ที่ยี่สิบสามเมื่อวานนี้ค่ะ
ตอนนั้นคุณสาธุไม่ได้คิดอะไรนะก็ลูกค้าจะให้ไปส่งที่ร้านนี้ใช่ไหม
ตามนี้ใช่ไหมเวลานี้เอาก็ไปให้แต่ดอกจันทร์เอาไว้นะ
อันนี้คือวิธีการหนึ่งของมิจฉาชีพค่ะหลังจากนั้นน่ะ
ตอนคุณสาธุกำลังแพ็คแพ็คของถ่ายคลิปส่งให้กับลูกค้าดูด้วย
ก็ ลูกค้าก็ขอเลขพัสดุอะไรปกติคุณสาธุก็ให้ไปทั้งหมดเลย
ทีนี้จังหวะนั้นคุณสาธุก็เออลูกค้าโอนเงินหรือยัง
มือถือมีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะไปธนาคารนะ
เสร็จแล้วปั๊บคุณสาธุรอรออยู่ในรถ
หน้าบริษัทขนส่งเลยไอ้ฝั่งนั้นอ้างว่าไงลูกค้า
อ้างว่าเออเนี่ยอยู่ที่ธนาคารนะเดี๋ยวรอกดบัตรคิวน่ะ
รออีกยี่สิบนาทีสักพักหนึ่งยี่สิบนาทีผ่านไป
สาธุก็ทักไปหาอีกอ๋อเหลืออีกสองคิวเหลืออีกสองคิว
ผ่านไปอีกยี่สิบนาทีจนท้ายที่สุดติดต่อไม่ได้
โดนเข้าซะแล้วทำไงอะพัสดุมันอยู่ในรถที่ส่งพัสดุแล้ว
แล้วอันนี้แหละที่ดิฉันจะถามคุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่
กลายเป็นว่า รถ คือบริษัทขนส่งเขาบอกแบบนี้
มีผู้ชายคนนึงตัวใหญ่ผิวคล้ำใส่ชุดกีฬา
ขับกระบะเข้ามาและเอาพัสดุไปแล้ว
เนี่ยกล้องวงจรปิดอันนี้ก็เลยค่ะเนี่ยจับภาพได้
อันนี้เลยงงไงว่าปกติพัสดุต้องไปส่งถึงที่บ้านใช่ป่ะ
แต่นี่ลูกค้ามารับถึงที่หน้าหน้าบริษัท
แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าก็ไม่ได้ขอชื่อไม่ได้ขอบัตรประชาชน
คนที่รับพัสดุไปด้วย ปกติทำแบบนี้มาตลอดอันนี้ยิ่งงงอีก
นั่นแปลว่าอะไรถ้าเกิดว่าปลายทางสามารถมาติดต่อขอเอง
โดยที่ไม่ต้องแสดงบัตรประชาชนหรืออะไรเลยเหรอ?
มาบอกมาอ้างเลข ที่พัสดุ มาบอกแค่เลขพัสดุเหรอ ได้
เอาไปได้เลยเหรออันนี้สงสัยมากนะ
ทีนี้ค่ะคุณสาธุเขาบอกว่าหูเลสผมอะห้าแสนห้าเลยนะ

เวลากี่นาทีอะค่ะที่เราส่งของ ส่งของ

แต่เวลาเวลามารับของไม่ไม่เกินห้านาที

ไอ้ตรงตรงตรงตรงนั้นว่ามีการละหลวม
หล่อหลวมอยู่แล้วพี่เพราะปกติปกติธรรมชาติเลย
ถ้าสมมุติเราไปดึงของกลับเนี่ยชื่อกล่องเป็นชื่อใครคนส่งคนนั้นต้องไปรับ
เราจะขอบัตรประชาชน หรือว่าถ้าไม่ตรงจริงเลย
ก็ต้องเอาบัตรประชาชนคนรับไปไปยื่น
ผมไม่เคยพลาดเลยนะ ผมไม่เคยพลาดจริงๆอะ อืม
พอมาดูคุยกับพี่สาธุบอกพี่พี่คือเจ้าของเลสใช่ไหมบอก
เอาจริงนะผมไม่ใช่เจ้าของเลสหรอกคือนายจ้างของผมนั่นแหละ
อ๋อเหรอ ใช่ซึ่งซึ่งผมเนี่ยเป็นเทียบทีมงาน
คอยไลฟ์คอยส่งของแต่ผมไม่เคยพลาดเลยนะ
พอมารอบนี้เนี่ยทางหัวหน้าของคุณสาธุ
ก็เลยต้องมาลงบันทึกประจำวันมาแจ้งความไว้อยากให้ตำรวจเร่งตามตัวหน่อย
อันนี้ไม่รู้ว่าจะมีผู้เสียหายที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าร้านอื่นอีกหรือเปล่า
แต่พอดูข่าวนี้แล้วบริษัทส่งพัสดุเอง
อันนี้ก็ต้องดูเรื่องนี้ด้วยนะไม่ใช่อยู่ดีใครมาอ้างว่า
เลขพัสดุเลขนี้ค่ะ ขอ แล้วเอาไปเลยมันต้องมีหลัก ฐาน แล้วนี่มูลค่าของมันตั้งครึ่งล้านอะ แล้วมารับไปเลยอ่า ใช่
เออ โอ้โฮ แล้วคือจริง ๆ ต้องให้เขาโอนเงินก่อนนะ คือ่ แบบไปส่งให้เขาแล้ว อะไรงี้ อาจจะต้องระวังนะคะ ใช
มิจฉาชีพมันอาจจะมีวิธีหวานล้อมหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ